ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะก็เกิดขึ้นบนท้องถนนค่ะ

คุณลุงนะขี่มอเตอร์ไซค์มาจะเอารังพึ่งไปขาย

โอ้โหจังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชม
จากกล้องหน้ารถจับเอาไว้ได้จังหวะที่รถคันที่ติดกล้องเนี่ย
อยู่ในเลนขวาสุดนะแล้วมอเตอร์ไซค์อะค่ะเห็นไหมคะ
ค่อยเบี่ยงมาเบี่ยงมาเบี่ยงมาแล้วเหมือนกับหยุด
แล้วโอ้โหรถเบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างแรง
เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้คุณลุงคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
เสียชีวิตเลยนะคะจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ตรงถนนพะหนโยธิน
ก่อนจะถึงสพทรงธรรมค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
แล้วหลังจากเกิดเหตุตำรวจสพทรงธรรมแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย
ก็ไปตรวจสอบกระบะตู้ทึบชนกับรถมอเตอร์ไซค์
ทำให้คุณลุงคนขี่คือนายสิงชัยบุตรดีอายุห้าสิบแปดปีเนี่ย
เสียชีวิตนะคะ ดูในพื้นที่จุดที่เกิดเหตุสิเห็นไหม
รวมถึงถาดใส่รังพึ่งตกกระจายเกลื่อนถนนตรงนี้
แล้วรถมอเตอร์ไซค์ของคุณลุงก็เสียหายนะคะ ส่วนรถกระบะตู้ทึบคันที่พุ่งชนเนี่ย
ด้านหน้าฝั่งขวาฝั่งขวาพังคนขับรถก็คือนายอรุณหีบนาคอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
ถามนายอรุณนายอรุณเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าผมขับมาปกตินะ
มอเตอร์ไซค์ของลุงข้ามเลนมาแล้วจู่มอเตอร์ไซค์ของลุงเหมือนกับหยุดจอด
หรือเก็บอะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะจังหวะนั้นรถของผมเบรกไม่ทัน
พุ่งชนมอเตอร์ไซค์ของลุงอย่างแรงและนี่คือหน้ารถของคนที่ชนค่ะ
ญาติของคุณลุงเนี่ยบอกว่าตอนนั้นลุงกำลังจะไปขายรังพึ่ง
แต่ก็มาเกิดเหตุสลดเสียก่อนนะคะ ครับ